เราสองคนข่าวนี้เตรียมตัวไว้เลยนะเตรียมขอโทษท่านเลย
จำได้ไหมครับพระท่านกำลังทำพิธีอยู่
แล้วเขาจุดพลุอะปั้ง
ตีบ้าจี้นะท่านบ้าจี้อาการนี้เขาเรียกว่าบ้าจี้นะครับ
ปรากฏว่ามันมีคลิปอื่นออกมาให้ดูอีกนะครับ

ก็ไม่ได้ต่างจากคลิปแรกสักเท่าไหร่

มีคนเข้าไปดูนะครับมากกว่าเจ็ดล้านครั้งแล้ว

ท่านอยู่จำวัดอยู่ที่วัดแจ้งเมืองไผ่
ตะบนเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำครับ
ท่านชื่อพระรวงหรือว่าพระธงจันทนาโรอายุห้าสิบหกปี หลวงพ่อธงเล่าให้ฟังบอกว่าคลิปนั้น
ท่านกำลังสวดมนต์คลิปแรกนะ กำลังสวดมนต์อยู่ก็สวดจะจบแล้วล่ะนะกำลังจะเอาตาลปัตรเนี่ยไปวางด้านหลังครับแต่ยังไม่ทันได้วางครับมันดังเสียงพลุมันดังปั้งปั้งปั้ง ครับ
ท่านตกใจครับก็เลยเอาตลปัดตีเพื่อนพระ

ยอมรับว่าท่านเป็นคนขี้ตกใจฮะ
ตาลปัดวางไว้แล้วเขาเขาจุดพลุพอดี อืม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
หลวงตาตีไปกี่ที

เห็นไหมคนไปสัมภาษณ์ยังหลุดขำเลย

เราไปถามความรู้สึกของพระที่ถูกตีบ้าง
พระเพื่อนที่ถูกตีนะครับท่านชื่อพระสมิง
มหาธาโรอายุห้าสิบเอ็ดปี

บอกว่าวันนั้นโดนตีไปหกครั้งนับซะด้วยนะฮะ
พลุมันดังสองครั้งครั้งละสามที
อุ้ยผมหัวเราะด้วยขออภัยนะฮะ
ตลอดสองปีที่อยู่ด้วยกันโดนตีเป็นประจำ
ท่านบอกเพราะว่านั่งติดกันนะฮะเวลาไป รับรับบุญของงานต่างนะฮะ

ไม่เคยติดใจนะเพราะว่ารูปพระทงท่านขี้ตกใจ

ท่านเนี่ยท่านก็ไม่ได้ตีนะจนทำให้ได้รับบาดเจ็บอะไรในแบบนี้
ท่านลองเลี่ยงไปนั่งที่อื่นได้ไหมนะฮะ
จะได้ไม่โดนตีพระสมิงบอกว่าไม่ได้หรอก

มากกว่าอยู่หน้าสุดก็ไล่ไล่ไล่
พรรษาน้อยกว่าก็อยู่ท้ายหน่อย

คือท่านบอกว่าพระพระเพื่อนที่โดนตีท่านบอกทำใจไว้แล้วล่ะ
ตอนนี้ดีหน่อยนะชาวบ้านให้เว้นระยะห่าง
ก็เลยหลวงพ่อทงเนี่ยตีไม่ถึงนะครับ

แต่ก็เป็นถือเป็นสีสันประจำวัดท่านฮะท่านบอกแบบนั้นฮะ นี่ก็โดนมาแล้วหลายครั้งเหมือนกัน นี่มันก็สี่ที่ห้าเลย อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่ แล้ววันนั้นน่ะ
คือถ้าสองลูกก็คือโดนโดนโดนสารปัดตีหก
แล้วไอ้คลิปแรกที่เป็นคลิปดังเนี่ยนะฮะใครเป็นคนถ่าย
พี่วันนาอุทัยรำชาวบ้านตะบนเมืองไผ่
บอกว่างานนั้นเป็นงานศพของพี่สาวนะครับ

เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยว

หลวงพ่อทองหลวงพ่อทงใช่ไหมฮะ